แต่ว่ามาดูเรื่องของอุบัติเหตุนี้ก่อน
เพราะว่ามีรถกระบะสี่ประตูและติดสติ๊กเกอร์

แต่ว่าขับเฉียวชนรถจักรยานยนต์
คนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานข้ามแยกแครรายนะครับ
ทีนี้ก็เลยเป็นคลิปนี้ที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลครับ

ดูจังหวะของการเกิดอุบัติเหตุให้ดีนะครับ
กล้องติดหน้ารถนี่เขาจับภาพไว้ได้เลยนะคะ

นี่มาแล้วฮะนี่ฮะจักรยานยนต์คันนี้ครับ
จักรยานยนต์เขาเสียจังหวะเขาเซไปเซมาจนล้มลงแบบนี้ค่ะ
นะครับแต่เห็นชัดเจนเลยนะฮะว่า
รถกระบะสี่ประตูสีบรอนแบบมีหลังคา
ทางฝั่งขวาเลนขวาก็เบียดรถจักรยานยนต์
ซึ่งจักรยานยนต์กำลังพยายามที่จะเบียดแทรก
ระหว่างรถที่มีกล้องวงจรปิดกับรถกระบะสีบอลสี่ประตูนี้อยู่
เป็นจังหวะนี้แล้วมันก็เลยเกิดการเบียดกันนะครับ
แต่สิ่งที่ทางโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์มีสองเรื่อง
นั่นก็คือหนึ่งเอ๊ะทำไมรถที่เบียดรถจักรยานยนต์เนี่ย
ไม่รับผิดชอบอะไรหรือว่าไม่จอดไม่สนใจใยดีเลย

กับสองสะพานข้ามแยกแครายแห่งนี้
รถจักรยานยนต์วิ่งขึ้นสะพานและข้ามแยกได้หรือไม่
นะครับเอาทีละเรื่องกันนะครับ
ผู้โพสต์คลิประบุข้อความว่าตามหารถคันนี้
เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงประมาณตอนเย็น
ขับรถมาจากแยกแครรายมุ่งหน้ารัฐนาธิเบส
จุดเกิดเหตุบนสะพานข้ามแยกแคบรายพอดี
เท่าที่ดูน่าจะเป็นรถของราชการ
แต่เห็นทะเบียนไม่ชัดเจน
คนโพสต์เนี่ยน่าจะเป็นคนที่
เป็นเจ้าของรถที่มีกล้องหน้ารถติดอยู่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามผู้เป็นแม่ของคนขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเราก็ตามจนเจอนะครับ
ว่าใครเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เราก็ไปพูดคุยกับแม่ของเขา
ซึ่งแม่ของเขาเปิดเผยนะครับว่า
ลูกชายอายุ สิบหก ปีขี่รถจักรยานยนต์
คันดังกล่าวกลับบ้านหลังเลิกเรียน
ได้ถูกรถกระบะสี่ประตูเบียด
รถเสียหลักล้มลงตามที่เห็นในคลิป
แต่คนขับไม่จอดไม่สนใจใยดีไม่ลงรถมาดู

ติดสติ๊กเกอร์คล้ายของหน่วยงานราชการด้วยนะครับ

ขณะที่รถเก๋งที่ลูกชายขี่ไปชนท้ายคือมันเสียหลัก

รถเก่งเขาก็เรียกร้องให้ลูกชายให้รถจักรยานยนต์เนี่ย
รับผิดชอบค่าเสียหายของเขาด้วย
คุณแม่บอกว่าทั้งที่จริงแล้ว
ต้นต่อต้นเหตุคือรถกระบะสี่ประตู

การมาเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของลูกชายเธอ
ซึ่งฝั่งลูกชายเธอก็ไม่มีประกันภัยด้วยนะครับ
นี้ได้นำคลิปจากรถที่ขับตามหลังมา
มอบให้ตำรวจสพรัฐนาธิเบส

เห็นไหมเห็นว่าเป็นรถคันนี้

แต่เมื่อกี้นี้ที่ประตูฝั่งคนนั่งเนี่ย
เห็นติดป้ายวงกลมเหมือนเป็นหน่วยงามราชการไว้
ตอนนี้ตำรวจก็จะตรวจสอบหลักฐาน

ที่เป็นต้นเหตุมารับผิดชอบความเสียหาย
ถามว่าสะพานข้ามแยกแครรายข้ามได้ไหม

ใช่อนุญาตให้รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานข้ามได้

คือแยกพงเพชรขึ้นไม่ได้มีป้ายห้ามไว้นะครับ

สะพานรถจักรยานยนต์ขึ้นได้

ตกลงแยกนี้ขึ้นได้ไหมแครรายขึ้นได้

ก็ยังมีแยกประเวทพัฒนาการรามอินทากมแปดขึ้นได้
ที่ขึ้นไม่ได้โดยเด็ดขาดก็มีบางกะปิ
มีรัชโยธินจับกันบ่อย
แล้วก็มีแยกเกษตรขึ้นไม่ได้แน่นอน
ที่บอกข้อมูลตรงนี้คือในโลกโซเชียลเอง

อย่างน้อยคือมอเตอร์ไซค์เขาไม่ได้ฝ่าฝืนที่จะขึ้นสะพาน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นบอกอ้าวก็คุณทำผิด
คุณฝ่าฝืนขึ้นสะพานมาก่อนแล้วพอมาเกิดอุบัติเหตุ

ก็ผมเห็นคลิปผมก็ดูเลยมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ไหมแยกนี้นะฮะ
แต่ก็สะพานหลายที่เหมือนกันนะคะที่คุณผู้ชมร้องมาผ่านหน้าจอบ่อย
ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มากวดขันหน่อยมาจับกลุ่มหน่อย

สะพานภูมิพลสองยังร้องเรียนมาในหน้าจอรถประทุกข์ประจำเลย
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดดูอยู่ฝากไปดูแลตรวจสอบด้วยนะคะ